ที่หนึ่งที่อ่างทองค่ะร้านนี้นะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวกับเมนูเย็นตะโฟทะลุฟ้า
แม่ชื่อก็ล้ำเลิศจริงแล้ว โอ้เย็นตะโฟทะลุฟ้ายังกับหนังจีน
ใช่กำลังภายในนิดนึงเออก็เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับอร่อย
แบบไม่ต้องปรุงกินอร่อยอู้หูอาหากันไปเลย ดูค่ะคุณผู้ชมบอกเลยนะว่าอาจจะดูหน้าตาธรรมดาธรรมดานะ ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณได้คีบเส้นก๋วยเตี๋ยวซดน้ำเย็นตะโฟเข้าปาก
แล้วก็คุณจะต้องร้องเลยว่าว้าวแน่นอนค่ะ ร้านนี้นะ ครับ
อยู่ที่บริเวณถนนเทศบาลสิบตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
เจ้าของร้านก็คือคุณปนัดดาศรีอำภัยนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
เธอทำงานอยู่ที่สำนักงานเทศบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดอายุทยา ครับ
แต่ลาออกค่ะหันมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหมู
แล้วก็มีเมนูเด็ดอย่างเมนูเย็นตะโฟทะลุฟ้านี่แหละ
สูตรเด็ดมันก็คืออยู่ที่ซอสเย็นตะโฟนี่เลยนะคะ
มันเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของครอบครัวเท่านั้นดังนั้นเนี่ย
ก็เลยจะไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนจากนั้นนะคะ
พอได้สูตรดีแบบนี้ก็เลยนำมาขายมาเปิดกิจการที่อ่างทองค่ะ
นี่ดูเลยนะเขาตักน้ำซอสสูตรเข้มข้นปรุงรสเข้าไป
ใส่เครื่องเข้าไปโอ้น่ากินน่าทานครับ
แต่นอกจากเย็นตาโฟทะลุฟ้าแล้วนะยังมีเมนูอื่นด้วย
เผื่อใครอยากจะทานอย่างอื่น
อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสค่ะอ่า
เตี๋ยวต้มยำค่ะนี่เส้นบะหมี่เส้นทุกชนิดมาเลย
เป็นลักษณะเหนียวนุ่ม
เสิร์ฟพร้อมลูกชิ้นปลาเยาวราชที่สดใหม่นะคะส่วนถ้าใครนะ
อยากจะกินแบบลวกจิ้มเลยล้วนก็มีเหมือนกันนะ
พวกเมนูลูกชิ้นปลาลวกจิ้มเกี้ยวทอดก็มีเหมือนกัน
ราคาถูกใจถูกใจจ่ายได้สบายคือห้าสิบบาท
แต่ถ้าพิเศษก็เพียงหกสิบบาทเท่านั้นนะคะ ปกติทั่วไป
ปกติเลยคุณค่ะแต่คุ้มจริงและที่สำคัญคุ้มกว่านั้น
เพราะว่าทางร้านมีโปรโมชั่นดีมาฝากเราด้วยค่ะก็คือ
ก็คือถ้าหากสั่งเมนูจากทางร้านไปคุณจะได้รับเครื่องดื่มสมุนไพร
สมุนไพรฟรีหนึ่งแก้ว คือได้ของขาวตามด้วย เฮ้ย
เครื่องดื่มหวานหวานสดชื่นไปเลยทันที ก็คือแค่สั่งเย็นตะโฟ
สั่งอะไรก็ได้อะ คุณได้เครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้วค่ะ
แล้วบอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้มีเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้น
ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะรีบไปกันได้เลยตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ
วันหยุดนะคะวันหยุดของเรานะคะเฉพาะวันพฤหัสบดีนะ
ดังนั้นวันนี้วันจันทร์ไปทานกันได้แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะว่ารู้จักร้านนี้มาจากรายการตลอดข่าว
รับสิทธิ์รับแก้วน้ำเครื่องดื่มฟรีไปเลย เย้มีโอกาสก็ไปชิมกันดู
ต่อให้วันนี้ไปไม่ทันไปวันหลังก็ได้ค่ะเพราะว่าอร่อยทะลุฟ้าจริงจ้า